ไปต่อกันที่ความรักของสาวปรางกัณรันคนโสดเบอร์ล่าสุดของวงการหน่อยดีกว่า
เปิดใจประเด็นความรักกับโต้งทูพีที่หลายคนรู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วว่าเขาเลิกกันแล้วนะคุณผู้ชมนะ
เปิดเผยไปเลยท่ามกลางพี่สื่อมวลชน แล้วไม่ต้องรอให้สื่อถามคำถามแรกปรางเปิดคำตอบให้ก่อนเลยคุณผู้ชมอะไปฟังกันเลยค่ะ
ปรางกับโต้ง เป็น เพื่อนที่ดีต่อกัน
พูดคุยตัดสินใจกันเมื่อประมาณสองเดือนได้แล้วค่ะ หนูขอให้ทุก
อย่ากดดันพวกเราเลยค่ะเพราะว่า หนูเองก็ ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ง่ายเหมือนกันค่ะในปัจจุบัน
ฟังคำตอบที่เธอพูดมาคุณผู้ชมดูแววตาสีหน้าที่เธอสื่อออกมา
รู้เลยว่าข้างในยังเจ็บปวดอยู่นะฮะ
ความรู้สึกของปรางที่เปิดเผยกับพี่นักข่าวถึงความสัมพันธ์ของเธอกับโต้งทูพี
ตรงไปตรงมาทุกดอกทุกคำคุณผู้ชม
ยืนยันเพิ่มเติมด้วยนะคะปรางพูดเองว่าไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ค่ะ
ส่วนเรื่องของการใช้ชีวิตกันคนละเวลาเนี่ยปรางยอมรับเลยว่าอันนี้เป็นปัญหาหลักเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดค่ะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ทุกคนเข้าใจเธอนะคะ
แล้วก็ขอให้เชื่อว่าทั้งปรางแล้วก็โต้เองได้พยายามจนถึงที่สุดแล้วค่ะ
ที่จะรักษาความสัมพันธ์ในครั้งนี้เอาไว้เป็นเรื่องยากในชีวิตเธอเหมือนกันนะฮะ
ความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มันไปไม่ถึงประตูวิวาอย่างที่ทุกคนอยากเห็นแล้วก็อย่างที่เธอวาดฝันเอาไว้ค่ะ
และอย่างที่ทราบกันก่อนหน้านี้คุณผู้ชมดูเหมือนว่าหลายคนบอกอุ๊ยโต้งเขาพยายามง้อนะเนี่ย
ไอจีหลายต่อหลายรูปเลยผ่านทางการโพสต์นะปางบอกว่าไม่ใช่หรอก
ด้วยเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันสองเดือนมาแล้วค่ะคงไม่ได้เป็นการง้องอนกันแล้ว
เพราะว่าเราคุยด้วยเหตุผลมันจบไปแล้วซึ่งช่วงที่ปรางเองให้สัมภาษณ์
มันมีคำพูดที่ฟังแล้วรู้สึกบาดใจเหมือนกันคุณผู้ชม
ด้วยระยะเวลาที่ทั้งคู่คบหามาร่วมสิบปีคุณปรางบอกว่า
ให้เกียรติความรักสิบปีของเธอและโต้งเป็นสิบปีที่สวยงาม
และทุกอย่างที่เกิดขึ้นจริงนั้นมันจริงทั้งหมดค่ะ
แม้ว่าวันนี้จะกลายเป็นเพียงแค่ความทรงจำแล้วก็ตาม
นี่อ่านแล้วดิฉันยังใจสั่นแทนเขาอยู่เลยนะคุณผู้ชมนะ
สิบปีมันนานนะกับการเรียนรู้คนคนนึงนะ
และอีกหนึ่งประเด็นที่ชาวโซเชียลตั้งข้อสังเกตว่า
โหแก๊งบุภเพนี่มันแก๊งคนโสด
ไม่ว่าจะเป็นโป๊ปเบลล่าปั้นจันแม้แต่ปรางเองบังเอิญบังเอิญพากันโสดยกแก๊งเลยค่ะ

รู้ไหมข่าวที่ออกไปแล้วหนูพิมพ์ไปหาเขาเลยบอกว่า
ดีใจจังเลยเป็นข่าวกับพี่
จังเลยเป็นข่าวกับพี่

ที่ดีใจเป็นข่าวกับเขาเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไร
คนจะไม่ คือคนคงไม่ไปถล่มเขาอะเอาจริงๆ อืม
ก็เลยบอกว่าจิ้นคู่นี้มาคบกันหรือเปล่า

อย่างคู่ปลางกับโต้งก็เหมือนกันเขาไปเพ่งเล็งใครรู้ไหม
คุณฟิล์มธนพัฒน์คุณผู้ชมค่ะเออบอกว่าเป็นมือที่สามของโต้งปางหรือเปล่า
ช่วงที่กระแสข่าวแรกหนุ่มฟิล์มก็คือมือวางอันดับหนึ่งเลยค่ะ
หลายคนจับตาเหมือนกันเพราะว่ากำลังเล่นละครด้วยกันด้วย
แล้วก็ด้วยความสนิทกันจากกองละครค่ะทำให้ชีวิตจริงทั้งคู่เนี่ยเข้าขากัน
จนชาวเน็ตอุ้ยมันเอ๊ะอยู่ในใจอะไรยังไงกันน่ะ
การที่ฟิล์มออกมาบอกว่าปลื้มปลางหนักมากจนออกอาการเขินค่ะ
ก็อดจับโยงไปไม่ได้ซึ่งเรื่องนี้ค่ะหนุ่มฟิล์มเคลียร์ใจแล้วนะคะ
ไม่มีอะไรในกอไผ่เป็นแค่เพื่อนร่วมงานเฉย
ก็ต้องสนิทกันให้มากขึ้นค่ะเพราะการทำงาน
เม้นจะแซวอะไรทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติค่ะ
แล้วก็บริสุทธิ์ใจจริงนะจ๊ะ
ผมไม่ได้ซีเรียสครับเพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่า
ว่าเราไม่ได้ เข้าไป ในความสัมพันธ์แบบนั้น
ความสัมพันธ์แบบนั้นดีกว่าคือเราเข้าไปในความสัมพันธ์
เป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
เราคือเราบริสุทธิ์ใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้
ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับข่าวนี้ในอนาคต ผมว่า มันเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆอะแต่ว่าทุกวันนี้มันเป็นความสัมพันธ์แบบพี่น้องจริงๆแล้วมันมันสบาย
มันเป็นแบบนี้จริงผมว่าเป็นแบบนี้ตอนนี้มันดีที่สุดแล้ว